ปรากฏว่าไปถูกผู้ชายที่อยู่ในร้านเนี่ย

โทรหาเพื่อนกะให้เพื่อนมาช่วย

มาถึงโดนต่อยเลือดกำเดาไหลเลยฮะ
เอ้า

แล้วแต่สิได้ลอยในหยังทอด
กลับบ้านค่ะ ปูที่หลุม

ตัวเมืองชุมแพรจังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชมฮะ
กลางดึกของคืนวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
เจ้าของร้านยำถูกชายไม่ทราบชื่อ

ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะมาหาเรื่องแล้วตบหน้าที่ร้านอาหาร
แล้วก็ขึ้นรถเก่งหนีไปเลยนะครับ

เบลคือใครเบลคือเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
ต่อยเจ้าของร้านยำเนี่ยครับนะฮะ
จนต้องมีคนมาจับแยกกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนายนิติอินทวงหรือว่านุ้ย
นุ้ยนี่อายุ ยี่สิบแปด ปีฮะเป็นเจ้าของร้านตูดประยำชื่อเขานะฮะ ค่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะ
ไปรับประทานอาหารกับเพื่อนสี่คนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองชุมแพ

ก็มีเสียงลูกค้าในร้านแหละที่ห่างกันไปประมาณสองโต๊ะ

บอกว่าถ้าโต๊ะนี้ลุกเดี๋ยวจะตามไปตบ
เอาเอายังไงอะ เออยังไงอะนะฮะ
ตอนนั้นคือเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าไม่เคยรู้จักกัน
แต่ผ่านไปสิบนาทีก็ถูกผู้ชายไม่ทราบชื่อในกลุ่มนั้นแหละ
เดินมาตบหน้าตบจนปากแตกเลือดไหลครับ
ตำรวจเข้าไปถามผู้ก่อเหตุไปทำน้องเขาทำไมเนี่ย
แม่ผู้ชายคนนั้น คือจะเดินกลับไปหาเรื่องตำรวจด้วยอะ
ว่างั้นเถอะนะฮะโอ้โหใช้ได้ทีเดียว

นะฮะนุ้ยยังเล่าต่อเล่าบอกว่าหลังจากที่ผู้ชายคนที่ตบเขานะ

คือนายกิจสดาสาลีสุกอายุยี่สิบแปดปีหรือปู
จะให้พาไปแจ้งความแต่ปูมาถึงเจอเบล
เบลคือใครลืมไปยังเบลคือเพื่อนของคนที่ตบ
เจ้าของร้านเนี่ยเข้ามาชกหน้าปูไปหนึ่งครั้ง
ปูเลือดกำเดาไหลเลยนะฮะเอาลองฟังเสียงดูครับ
ตอนที่หนูก้มเล่นมือถือเนี่ยอยู่ก็มีผู้ชายคนนึง
เขาเดินเดินมาแล้วก็ใช้มือตบที่หน้าของหนูอะค่ะ
เสร็จแล้วหนูก็เลยไปถามเพื่อนของเขาอะค่ะ
ที่เขามาด้วยกันว่าเออทำไมมาทำร้ายเราทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าโบ้ยความแบบไม่รู้จักกันว่า

แต่เขาบอกไม่รู้จักกันก็งงเหมือนกัน
ทีนี้ก็เลยออกไปเคลียร์กันหน้าร้านค่ะ
ออกไปเคลียร์กันหน้าร้านว่าเออเนี่ยพี่ทำไมถึงมาทำหนูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แต่ถามของเพื่อนเขานะคนคนที่ตบหนูเขาหนีไปแล้วค่ะ
พอหนูถามเพื่อนเขาเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโวยวายค่ะว่า
ว่าเราแบบไปด่าเขาทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนที่ชื่อเบลอะครับที่ที่ที่เป็นเพื่อน ของผู้ที่เขาทำร้ายร่างกายนุ้ยใช่ครับ
เขาก็แบบเหมือนอารมณ์เขาก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาเรื่อย
ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นสักพักนึงเขาก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยแล้วบอกว่า
นุ้ยจะตีเหรอนุ้ยด่าเขาเหรออย่างนี้เขาก็เลยเดินมา
ผมก็เลยเดินเข้าไประหว่างหนุ้ยเอามือนึงกันนุ้ยมือนึงกันเขาไว้อย่างนี้
แล้วเขาก็กำปั้นใส่ที่หน้าเลย
ตอนนั้นรู้สึกแล้วว่าตาตัวเองมันเริ่มผ้าเพราะว่าเหมือนตรงนิ้วน่าจะมาโดนตาแรง
ก็แบบ เป็นรอยแดงที่ตาใช่ครับ
แล้วทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็สักพักกำเดาก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรไหลที่จมูก
ก็เลยมาดูเป็นกำเดาไหลด้วยอย่างนี้ครับ
ก็เป็นเจ็บตาเจ็บจมูกแล้วก็กำเดาไหลครับ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ
ให้จับในเบลกับผู้ชายคนที่ตบเนี่ยมาดำเนินคดี

แล้วก็บอกว่าจะไม่ยกโทษหรือไม่ยอมความเด็ดขาดนะ
ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้เร็วเถอะ

เขาบอกว่า ฝั่งของผู้บาดเจ็บจะเดินมาหาเรื่องเขาก่อน
เขาเลยต้องตบป้องกันตัวผิดเหรอ

ส่วนคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจถามหน่อย
ว่าไปทำอะไรให้ถึงจะมาตี
นัดมาเลยเดี๋ยวจัดให้โอ้โหยังไม่จบนะยังไม่จบ
ความคืบหน้าของคดีนะครับตอนนี้เนี่ยตำรวจพอจะรู้ตัวหนึ่ง
ในคนที่ก่อเหตุแล้วนะครับเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
เรื่องป้องกันตัวผิดไม่ผิดอันนี้ต้องให้ตำรวจเป็นคนบอกแหละว่า